นี้ค่ะก็เป็นคำเตือนถึงเพื่อนช่างภาพที่ไปทำงานในงานแต่งช่างภาพคนหนึ่ง
เขาบอกเขาเกือบงานเข้าเพราะว่าไปถ่ายภาพงานแต่งงาน
แล้วเงินสินสอดในงานเนี่ยหายไปหนึ่งล้านบาท ก็ถูกเป็นผู้ต้องสงสัยค่ะ
เพราะว่าในงานนั้นตอนที่เสร็จงานเนี่ยก็มีเขากับทีมงาน ครับ
ที่อยู่บนบ้านนะคะเนี่ยค่ะเป็นการโพสต์เฟซบุ๊คของช่างภาพคนหนึ่งนะคะ
เตือนภัยเพื่อนร่วมอาชีพบอกไปรับถ่ายภาพในงานแต่ง
แล้วเงินสินสอดหายไปล้านหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ
คือเขาบอกทำเขาก็ทำทุกอย่างตามปกติเสร็จงานก็กลับบ้าน
แต่สินสอดหายไปพวกเขาโดนเพ่งเล็งเขาก็เลยต้องรีบแสดงความบริสุทธิ์นะคะ
ไปให้การกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าช่วงจบงานมีแต่ช่างภาพกับ
ล็อกห้องแต่ลูกบิดก็ไม่ค่อยดี นะคะก็รีบไปเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ครับ
แต่ว่ากลับเจอทางแม่เจ้าสาวเนี่ยพูดต่อว่าเสียงดังเพราะปักใจว่าพวกเขาเอาเงินไปแน่
ผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับช่างภาพคนนี้ค่ะก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาเขาไปสแตนบายที่งานตั้งแต่ หกโมงเช้า
ก็ทำงานตามปกตินะคะเงินล้านบาทเนี่ยเป็นแบงค์พันหนึ่งปึก
ถูกห่อด้วยพลาสติกแล้วรับซีนมาอย่างดีมีปากกาเคมีเขียนข้อความด้วยว่าหนึ่งล้าน
ตอนทำพิธีก็ไม่ได้มีการแกะห่อพลาสติกหรือเอาเงินออกมานับอะไร
ภาพสุดท้ายที่เขาบอกเขาเห็นก็คือแม่เจ้าสาวยกปึกเงินขึ้นบ่า
แล้วก็เดินเข้าห้องไปทำงานเสร็จประมาณเที่ยงครึ่ง
ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บอุปกรณ์บนบ้านซึ่งวางอยู่หน้าห้องนอนที่เก็บเงิน
แล้วก็เดินทางกลับตามปกติยืนยันค่ะว่าเขาไม่ได้เข้าไปในห้องแต่อย่างใดค่ะ